การออกรายการพร้อมกันนะคะของคนบนเรือสปีดโบ๊ทลำนี้ก็ต้องบอกว่า
คือมีเสียงออกมาต่างนานาไปดูปฏิกิริยาของคนในวงการบันเทิงเพื่อนดาราของคุณแตงโมกันบ้างนะคะ
ดูรายการวันนี้แล้วเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงแล้วก็ไปในทิศทางไหนนะคะ
อย่างเช่นคุณขวัญอุสามณีนะคุณขวัญเนี่ยเป็นนางเอกละครชื่อดังวันนี้ก็โพสต์ทวิตเตอร์เลยค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวร้องเดี๋ยวไม่ร้อง ก็คงจะทราบว่าหมายถึงใครนะ
พี่หนุ่มคุยกับคนสุขภาพจิตแบบไหนสถานการณ์แบบนี้ใครก็ไม่เคยเจอค่ะ
แต่คนอื่นมีสามัญสำนึกของคนพร้อมกับตั้งข้อสังเกตถึงเสื้อของจ๊อบที่หยิบโชว์ในรายการด้วยว่า
เป็นคนละตัวกันไม่ให้เกียรติกันเลยนี่ค่ะอันนี้คือทวิตเตอร์ของคุณขวัญนะคะ
คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีโพสต์ลงไอจีค่ะโพสต์ถึงคำพูดของคุณแซนที่ตอบในรายการว่า
แจ้งกู้ภัยทางน้ำเลยไม่คิดว่ากู้ภัยยืนอยู่บนบกคุณบุ๋มบอกว่ากู้ภัยไม่ใช่ปลานะ
เข้าใจว่าน้องอาจคิดเอาว่ากู้ภัยต้องนั่งเรือมาเหมือนในหนังมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุด
เรารับแจ้งเหตุก็ต้องมาที่เกิดเหตุสอบถามข้อมูลก่อนไม่ใช่กระโดดน้ำสุ่มสี่สุ่มห้า
ทำงานต้องคิดเพราะทุกชีวิตสำคัญแต่กู้ภัยคืออาสาไม่ใช่ขี้ข้าพูดจากันดีๆก็ได้
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางกติกพูดถึงกู้ภัยที่บอกว่ามาช้า
ขณะที่ชาวเน็ตแล้วก็เพจดังแสดงความเห็นหลังจากได้ฟังกลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือเล่าเหตุการณ์
ขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าตายเพราะคำพูดปอยอมรับในรายการว่าไม่ได้บอกให้แตงโมใส่ชูชีพ
เรื่องนี้มีผลกระทบต่อในส่วนความรับผิดชอบทางแพ่งที่ในอนาคตแม่ของแตงโมอาจจะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือวันนี้ในโลกออนไลน์ก็ยังอยู่ในเรื่องนี้อยู่นะคะยังเป็นประเด็นต่อเนื่องมาวันที่สามวันที่สี่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ตามเกาะติดกันทุกประเด็นที่เกิดขึ้นทุกมุมเลยทีเดียวค่ะ